ว้าว เอเลี่ยนมาเหรอคะจับเอเลี่ยนเดี๋ยวนี้

ทำไมเป็นรูปต่างดงต่างดาวอะไรอย่างนี้ละเนี่ย
แล้วที่เห็นวางอยู่เนี่ยมันคืออะไรกันล่ะครับคุณชิสา
คุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้คือซาระเป๋า
มีทั้งสาระเป๋าทานได้และสาระเป๋าสำหรับลอยกระทง

แน่นอนแต่ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรเชิญเจ้าของร้านมาคุยกันดีกว่า ดีครับ

สวัสดีค่ะ

คุณแหม่มเดินทางมาจากนครสวรรค์เลยทีเดียว
ร้านแหม่มสาระเป๋านะคะ

แต่นี่สาระเป๋านี่ก็ของดีนครสวรรค์เหมือนกัน
บอกเลยว่าถ้าไปที่นครสวรรค์ต้องแวะร้านแหม่มสาระเป๋า
เขาซื้อกันเยอะแยะนะเดี๋ยวเราพูดถึงสาระเป๋านี้แน่นอน
แต่ว่าที่มันสะดุดตาแล้ววันนี้เชิญพี่แหม่มมาเพราะว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของการทำซาลาเปาเป็นกระทง

จุดเริ่มต้นคือว่าแหม่มขายซาลาเปาอยู่แล้วแล้วมีเป็นหมั่นโถดอกกุหลาบค่ะ

ก็เลยทำกระทงดอกกุหลาบขึ้นมา
ฝั่งนี้ที่เห็นเนี่ยกินได้แล้วเขาทำขายเป็นประจำอยู่แล้ว
อ่านี่คือดอกกุหลาบนะคะ มีทั้งอันเล็กแล้วก็อันใหญ่ค่ะ อันนี้

จริงกระทงอะค่ะทำเมื่อห้าปีที่แล้ว

ใช่ลองลอยเองก่อนว่ามันจะลอยได้จริงไหม

ทีนี้ลูกชายบอกว่าอยากได้ตัวอื่นบ้าง

เราก็เลยจัดให้ปั้นปั้น

แล้วก็ลองวางขายหน้าบ้านดู
แล้วก็คือกระแสตอบรับดีเราก็ค่อยพัฒนา

อยากให้เห็นนะว่ามีเยอะแยะมากมาย

เราจะปั้นมือทุกชิ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไหนยากสุดที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ

ฉลามเนี่ยแหละค่ะ เพราะอะไรคะทำไมถึงยาก

ตัวเขาเราก็จะแบบว่าเราต้องจินตนาการก่อนว่า
มันจะทำยังไงให้มันเหมือนฉลาม
แบบว่าตรงหน้าตาเขาค่ะ ไอ้หน้าตาตรงฟันมันเนี่ยนะยากอยู่นะเนี่ย แต่คนเรามีฝีมือเหตุเพราะว่าอะไรเห็นบอกว่าเคยไปรับรางวัลที่เมืองจงเมืองจีน ไปแข่ง ใช่ค่ะไปแข่ง เป็นรางวัลเป็นปั้นซาลาเปานานา เป็นรางวัลอะไร
ชาติค่ะ นี่ เราได้รางวัลอะไรมา โอ้ นี่ ได้ รองอันดับที่สองค่ะคือได้ที่สามของที่จีน อะถ้าพูดถึงจีนนะเขาทานซาลาเปากัน แล้วก็ปั้นสวยเยอะแยะเลยแล้วเรา ใช่
ไปแข่งได้อันดับ เออไม่ธรรมดานะคะก็ถือได้ว่าเป็นร้านซาลาเปาในเมืองไทย อันดับสาม
ที่มีรางวัลการันตี ได้ทราบแล้วว่ารางวัลการันตีคุณภาพ
สาระเป๋าได้ทราบถึงความยากง่ายในการทำ
และจุดเริ่มต้นแล้วค่ะ ต่อไปเราอยากจะรู้ต่อ เออ ดีไซน์ กระแสตอบรับ เห็นบอกว่า เอ้ยจริง ๆ นะ รายการตลอดข่าว เจ้าของเดียวกันพูดถึง

เพราะว่ากระทงยังไม่ทันไปไหนเลยอะ

ปลากินนะ แล้วเขาก็กินกันแบบแย่งกันอร่อยเลย
น้องมากเลยอะน้องแบบเหมือนจะแบบนุษย์ช่วยหน่อย
อธิษฐานเนี่ยนะยังไปไม่ถึงพระแม่คงคาเลย
เจอปลาจัดการเรียบเลย
เอาแสดงว่าเห็นแบบนี้คือเรื่องของเรื่องสบายใจได้นะ
เมื่อซื้อไปใช้ในการลอยกระทงรับรองมันดีต่อสิ่งแวดล้อม

แล้ววันนี้ทุกวันออเดอร์เปรี้ยงปัง
ยังไงบ้างที่บอกว่าออเดอร์วันหนึ่งเขารับกี่ออเดอร์อะไรยังไงฮะ
คือจริงสินค้าเราเป็นงานแฮนดเมคค่ะ
วันหนึ่งเราก็จะได้รับประมาณสามร้อยตัว

เป็นธุรกิจในครอบครัว ห้าคนวันละสามร้อยตัวตกคนละหกสิบตัว
หันมาถามคณิตศาสตร์ตอบไม่ได้เลยอะ ใช่
คือคนหนึ่งปั้นหกสิบตัว
และช่วงเทศกาลแบบนี้ที่บอกว่าเป็นกระทงเพิ่มขึ้นยังไงบ้างคะ
คือเหมือนตอนนี้ค่ะกระแสตอบรับดีมาก
เราก็เหมือนว่ายอดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยค่ะ
แต่ก็ยังได้ใช่ไหมถ้าหากว่า สั่งออเดอร์กันไปล่วงหน้า ได้ค่ะ ได้ค่ะ

ตอนนี้เตรียมจะขยายเป็นโรงงานแล้วใช่ไหม
อย่าโหไปบอกเขาก่อนอย่างนั้น เออ
สีสันสดใสอยากรู้ว่ามันเป็นสีอะไรปลอดภัยไหมคนกินได้ป่ะ เออเออ เป็นจ

ก็คือแจ้งทางร้านก่อนว่าอยากจะทานกระทง

โถไม่เชื่อหรอก คุณจะกินแล้วเหรอ

ต้องฟังให้จบก่อนเพราะเขาบอกว่าถ้าจะทานอะ
ต้องทำยังไงคะ ต้องต้องต้องแจ้งก่อนพอ

เราก็จะเก็บแช่ตู้เย็นให้ลูกค้าเลย
แต่ตัวอันนี้ที่เราไม่แนะนำเพราะว่า
เรานึ่งเสร็จปุ๊บเราต้องเอามาผึ่งให้เขาแห้ง

จะได้จะได้เก็บ จะได้เก็บให้มันปลอดภัย
จากฝุ่นแต่ถามถึงกระบวนการ

ไม่มีส่วนผสมของกาวคือแป้งล้วน
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นปลากินได้คนก็กินได้

ส่วนใหญ่ใหญ่อย่างนี้ก็คือสำหรับปลานั่นแหละ

ถามว่ามันอร่อยและน่ากินขนาดไหน

ค่ะ หมูสับค่ะใบเตย

Based ค่ะ home beef หมู plant based Plant based เหรอ นี่สำ

ด้านในเป็น plant-based ก็คือเป็นเป็น เป็นโปรตี โปรตีน

เองนี่คือคุณจะชิมเอง คุณไม่ได้บอกให้ดิฉันชิมใช่ไหมคะ ดิฉันจะชิมเองเลยนี่แหละ นี่นะคะ
ผมชอบทุเรียน ว้าว มันมีคล้ายๆเหมือนมีเห็ด เห็ดแล้วก็อะไรหน่อไม้ ใช่ค่ะ มีหน่อไม้ด้วย เป็นลักษณะของมังสวิรัติ

ออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาใส่ปาก
มา มีแต่คุณนั่นแหละที่ไม่รู้

ใครจะไปกินแป้งมันหรอโอ้โถไปกินกระดงกระดาษทำไม
ฉันสนใจที่เป็นกุหลาบที่เป็นสาระเป๋า

เป็นหมั่นโถอ๋อหมั่นโถก็คือไม่มีไส้ อืม ใช่

กินกับพวกนมข้นหวานหรือว่าจะกินกับกาแฟปกติ
อันนี้เหมือนไส้ผัก

แสดงว่าร้านนี้มีหลากหลายตัวเลือก
แต่ละคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบของหวานบางคนชอบของคาว

แล้วจะบอกว่าโดยเฉพาะเด็กนะมาเจอหน้าหมูหน้าเป็ดหน้ากบหน้าไก่อะไรตรงนี้โอ้โห
หนูจะเอาอันนั้นแย่งสนุกสนานเลยใช่ไหมคะ?

คุณดูคนนั้นนะคะเขากินแบบว่าไม่เกรงใจคุณแหม่มเลย

ไม่มีน้ำด้วยอุ๊ยตายแล้ว
เราจะเสียผู้ประกาศไปหนึ่งคนต้นรายการนี้แหละค่ะ

ใช่คุณแหม่มจ๊ะช่วงนี้หลายคนเห็นแล้วอยากสั่ง

สั่งได้ที่เพจแหม่มสาระเป๋าลาวานะคะ
แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ค่ะ สี่ สี่
คุณแหม่มบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ช่วงใกล้ลอยกระทง
อเดอร์แน่นมากยังได้อีกไหมคะ
ถ้าคนบอกอยากได้จริงคุณแหม่มยังยังออเดอร์ได้อีกไหม ได้ค่ะ

ใครอยู่นครสวรรค์ตามไปใครอยู่จังหวัดอื่นนะคะ
ก็ลองติดต่อคุณแหม่มดูเพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียของ
กระทงที่จะนำไปลอยแล้วช่วงนี้คนใส่ใจเรื่องของวัสดุที่ย่อยสลาย
ตามธรรมชาตินะคะนี่ก็การันตีให้ดูแล้วนะว่ามันลอยได้จริง

ส่วนวันนี้เนี่ยนะคะต้องขอบคุณคุณแหม่ม
นำกระทงสาระเป๋าและสาระเป๋าหอมอร่อยมาฝากพวกเรานะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ออเดอร์ปังต้อนรับลอยกระทงนะคะ แล้วแต่ สักลูกได้มั้ย